ต่อเนื่องกันบ้างนะครับเรื่องราวของความเคลื่อนไหวสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เมื่อวานมีการเรียกมาพูดคุยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการเขียนแผนงานระหว่างซิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองกับโค้ชเชงพิทยาลาฮกุลครับ
เมื่อวานการเดินทางไปพูดคุยกันนะครับก็มีสื่อไปทำข่าวมากมาย
แต่ว่าเขามีการปิดห้องคุยกันแบบลับนะครับ
แผนสิบปีในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทย
วางงบประมาณนะครับต้องใช้เงินเท่าไหร่
ก็มีการ ให้เขียนแผนขึ้นมาเพื่อจะนำไปเสนอกับบรรดาผู้สนับสนุนนะครับ
ให้กับบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายก็จะมีโค้ดเฮงนะครับ
ซึ่งอาจจะดึงกุญสือต่างชาติเข้ามาทำทีมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีถึง สิบเก้า ปี
นัดสุดท้ายที่ไทยจะบุกไปเจอกับอีรักษ
โก้ก็บอกว่าเบื้องต้นขอเก็บตัวสิบวันนะครับ
ก่อนจะออกเดินทางโดยจะเรียกนักกีฬานั้น
รายงานตัววันที่สิบสี่มีนาคม
ก่อนออกเดินทางในวันที่ สิบแปด มีนาคมครับ
ผมต้องการให้โค้ดเฮงและซิโก้เนี่ย
ปีล่วงหน้านะครับสิบปี
เพื่อที่จะวางแผนถึงอนาคตทีมชาติไทย
ในอีกสิบปีข้างหน้าว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะครับ
เพราะว่าการวางแผนสิบปีเนี่ย
มันหมายถึงวางแผนว่าจะทำอะไรกันบ้าง
และเงินที่จะใช้ในการทำให้เป็นไปตามรถแมพเนี่ย
มันมีมากน้อยแค่ไหน โอเคว่าจะดู กันเสร็จนะครับในช่วงดึกเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสมยศพร้อมด้วยพันตำรวจโทพิสารจุลดิลกเลขาธิการสมาคมครับออกเดินทางไปเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อเข้าร่วมประชุมสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประเด็น
สำคัญก็คือการเลือกตั้งประธานฟีฟ่าคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นั่นเองครับ